ส่องคลิปเด็ดครับคุณผู้ชมฮะ

เราจะไปไปกินข้าว

เย็นอ๋อ โอ้ยเราอยู่ที่วัดได้

ร้อนๆใช่ป่ะ อ๋อ อย่า
จึกเสร็จเลยคราวนี้
ใครสึกให้ได้เนอะ
ให้ใครศึกให้
เหมือนฉัน ตายตายตายตายตายโอ้ย
ศึกไปกินข้าวเย็นที่บ้าน

อะไรนะอยากฝึกเพราะอะไรนะ

ข้าวร้อน ที่วัดมีข้าวร้อน

กินข้าวนะตอนอยู่วัดไม่เคย
กินข้าวเย็นเลยกินแต่ข้าวร้อนนะครับ
คลิปนี้ถูกโพสต์ลงติ๊กต๊อกมีคน

บอกว่าเอ็นดูลูกเนรโยม

เย็น นี่แหละครับ

รักของเนรน้อยนะฮะ ค่ะ